เราจะขาดเรื่องกินไปได้อย่างไร
หลายคนชื่นชอบเพราะวันนี้เรามีเมนูหลามมาฝาก

ลงน้ำไปเลยค่ะไปที่นี่นะคะตำบลโคกระชายอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา
หน้าร้อนหน้าแรงแบบนี้น้ำมันเริ่มแห้งขอด

ใครเขาจะไปเล่นน้ำเขาสาวอะไรอยู่คุณเห็นไหม
นี่ไงเขาจับปลา เขาไปจับปลาเขาได้ปลามาเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นปลาดุกปลาช่อนมากมายนะคะ
เอามาแล้วแล้วทำอะไรต่อเอาไปล้างทำความสะอาด
แล้วเขาก็จะเอามาทำเมนูที่ชื่อได้ว่าเป็นเมนูเด็ดประจำอีสานบ้านเห่า
ยังไม่บอกว่าเป็นเมนูอะไรให้ดูกันไปเรื่อยนะจ๊ะ
พอหาปลาแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ต้องหาก็คืออะไร
ไข่มดแดง นี่อาหารท้องถิ่นหากินยากนะคะ อันนี้อาหารชนชั้นสูงนะคะ
ต้องไปสอยอยู่บนต้นไม้สูง
ยมอย่างนี้ สอยพ่อแม่พี่น้องฟังสอย
มันเป็นสอยแนวนั้นอันนี้มันสอยต้นบักม่วง สอยบนกิ่งไม้
คือมันมีพวกเนี่ยค่ะเห็นไหมคะรังมดแดงเนี่ยมันจะทำรังอยู่บนกิ่งไม้
แล้วมันก็ต้องมีไข่ใช่ไหมคะยิ่งช่วงหน้าร้อนแบบนี้เยอะเลย
เอาล่ะเราหาไข่มดแดงได้แล้วเราหาปลาได้แล้วทีนี้เอามาทำความสะอาดนะจ๊ะ
เอามาล้างให้ดีเอามาคั่วเอามาข้าวให้มันเรียบร้อยหั่นเป็นชิ้นชิ้นนะ
ส่วนไข่มดแดงเราก็ล้างนะคะถึงมันจะอยู่บนต้นไม้สะอาดสะอ้านอะไร
แต่เราก็ต้องล้างทุกครั้งต้องกินร้อนช้อนกลางทำความสะอาดให้ถูกสุขอนามัยนะจ๊ะ
พอล้างทำความสะอาดหั่นไปแล้วเอาทุกอย่างมาคลุกเคล้ากับเครื่องเทศ
น้ำลายแป๊บหนึ่งนะจ๊ะมีอะไรบ้างล่ะพริกค่ะตะไคร้ใบมะกรูดปรุงรสหน่อยเรียบร้อยเสร็จ
แล้วก็ตักทุกอย่างใส่กระบอกไม้ไผ่ที่เตรียมเอาไว้
นี่ไงถึงเรียกว่าเป็นเมนูหลาม
เอาไปเผาเหมือนทำข้าวหลามเลยคุณผู้ชม
ย่างไฟเอาไว้ไฟอ่อนประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที
ย่างจนกว่ามันจะสุก นี่สังเกตกระบอกไม้ไผ่นะ นี่นี่
จากสีเขียวสดแบบนี้ให้มันแบบไหม้ไปเลยค่ะ
คือมันต้องสุกจริง ต้องสุกให้ให้มั่นใจว่าข้างในมันสุกดีนะ
ถูกต้องเสร็จเรียบร้อยแล้วรอแป๊บเดียวนะคะ
เราก็เอามาเลยค่ะจัดจานเสิร์ฟคุณผู้ชม
นี่โอ้โหดูวิธีการเขาสิคะนี่นี่น้ำที่มันไหลออกมานี่เป็นน้ำจากปลา
เราจะได้รสชาติผัวหวานจากกล่าวนี่ชิ้นกดล่มถึง
แล้วก็ได้กลิ่นหอมจากไผ่เป็นไผ่อ่อนธรรมชาติด้วย
คุณพูดได้เลยว่านี่คืออาหารอันเลอค่า
ได้ทั้งโปรตีนได้วิตามินจากผักที่ผสมลงไป
มีเครื่องทงเครื่องเทศบำรุงกำลังดีนะแกล
มันก่อน แบ่งถ้วยเล็กๆทานกันทุกอย่างต้องสุกถูกต้อง ค่ะ

ใช่ดูสิอุ้ยกินอวดกันเลยทีเดียว โอ้ย

อย่างนี้ชาวอีสานเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นอะไรนะ เป็นตาแซ่

เออต้องไปลองดูถ้าใครมีโอกาสนะจ๊ะ